นี้หน่อยแหมความพยายามสูงจริงเลย
ทีนี้คุณเอาบัตรเครดิตไปรูดเติมน้ำมันด้วย
ป้ายทะเบียน บี เอ็ม มาติดป้ายเบนซ์ แล้วก็ขับไปอวดสาว คุณสุดยอดจริงๆแต่ตำรวจค่ะลงพื้นที่ป โอ้โห โอ้โห
นี่ไงไอ้ที่ถามบัตรบัตรบัตรคือบัตรเครดิตที่เอาไปรูด
แม่แล้วได้รถหรูไปด้วยไปโชว์สาวเหรอคุณ
ใช่ค่ะแหมได้รถหรูมายังไม่พอใจไง
แล้วก็มาใส่ในรถเบนท์เพื่อที่บอกว่าเลขทะเบียนสวย

นี่ตอนที่ผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศนะคะพันตำรวจเอกเมษนนนาขวัญ
ก็นำกำลังตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
คือนายสุรชัยสุมมาตรอายุยี่สิบสามปีเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
จับได้ที่ซอยสามัคคียี่สิบสองที่นนทบุรี
แล้วของกลางเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ป้ายทะเบียนเนี่ยครคังสเสห้าสิบนะคะกรุงเทพ
แล้วก็มีบัตรเครดิตมีชุดที่ใส่วันที่ก่อเหตุด้วย
แล้วก็มีป้ายรถทะเบียนคันอื่นด้วยค่ะ
ทีนี้ไล่ไปย้อนดูซิว่าสุรชัยสุรชัยทำอะไรบ้าง
ก็เห็นนะว่านายสุรชัยขี่มอเตอร์ไซค์
จอดฝั่งตรงข้ามบ้านที่เกิดเหตุ

ทีนี้พอจอดมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วปั๊บ
สุรชัยย่องเข้าไปในบ้านหลังนั้น
ไปรื้อของในเก๊ะในลิ้นชัก

พอได้กุญแจเบนส์มาปุ๊บก็ขับเบนส์ออกไป
แล้วสุรชัยบอกเพื่อนนะเอ้ยเองมารับมารับหน่อย

เพื่อนเนี่ยมาขี่มอเตอร์ไซคันที่ที่เขามาจอดฝั่งตรงข้ามอะค่ะ

แล้วเจ้าของบ้านนะตอนนั้นผู้เสียหายเจ้าของรถเบนท์
คุณธีรบูลพิสารอภิพงศ์เนี่ย
บอกว่าผมนอนหลับอยู่ในห้องที่ชั้น๒
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาช่วงประมาณตีหนึ่ง
เจ้าของบ้านพอรู้ว่าเบนท์โดนขโมยไป
ก็ไปแจ้งตำรวจสพรัฐนาธิเบศให้ตำรวจช่วยตามตัวคนร้ายหน่อยครับ
ตำรวจเขามีหลักฐานจากจุดตั้งต้นตรงนี้ใช่ไหม

จนรู้ว่าสุรชัยเนี่ยจริงเขาทำงานก่อสร้างแต่แถวบางบัวทอง
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยไปดักซุ่มรอไง
ตอนที่สุรชัยจะไปหาเพื่อนเห็นเลย
นี่เบนท์คันนี้ไงแต่ทะเบียนมันไม่ใช่คุณผู้ชม
ทะเบียนเนี่ยไม่ใช่คอระคังสอเสือห้าศูนย์คือคันที่โดนขโมยไปนะ
แต่มันเป็นทะเบียนหกกไก่ยหญิงเก้า
แล้วเอ้าทำไมป้ายทะเบียนมันไม่ตรงกันน่ะ
ทีนี้สังเกตสังเกตคนขับรถตัวนายสุรชัยนี่แหละ
มันตรงกับข้อมูลที่ตำรวจได้มาเลย
สุดท้ายตำรวจเลยไปจับกลุ่มตัวนะ
แล้วเค้นสอบไปเค้นสอบมาปรากฏว่าอะไร
สุรชัยสารภาพ ผมเนี่ยเอาเบนซ์มาจริงคุณตำรวจ
วันนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตะเวน
ตะเวนดูว่าจะเข้าไปขโมยของบ้านไหนดี
ทีนี้พอเห็นบ้านนี้อ้าวมีเบ้นจอดอยู่
ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ตรงข้ามปีนรั้วเข้าไป
แล้วเห็นว่าหน้าต่างห้องครัวไม่ได้ล็อก

ได้อะไรมาบ้างล่ะได้บัตรเครดิตมาใบหนึ่ง

ผมก็เลยเอากุญแจมาสตาร์ทขับ ออกมาครับ
เครดิตที่ผมขโมยมาผมก็ไปรูดเติมน้ำมัน

ใช่ค่ะแล้วที่บอกว่าพีคกว่าคืออะไร
ขับไปเจอบีเอ็มอะ บีเอ็ม เอ็กซ์ สาม
ทะเบียนแบบสีม่วงอะทะเบียนประมูลเอาสวยดี

ปากเก็ตนนทบุรีนะนะถอดป้ายทะเบียนบีเอ็ม

จะเอาเบนท์นี้ขับไปอวดสาว
คืออวดสาวทีนึงต้องอวดให้ครบสูตร
คือรถก็หรูแล้วนะป้ายทะเบียนฉันยังเป็นป้ายทะเบียนประมูลมาเลขสวยด้วยนี่
บัตรเครดิตเราก็มีและยังมีป้ายอื่นนะ

มาดูบ้านนี้ก่อนไหม

เวนดูเฉยๆนะเวนดูทั่วไปใช่ไหม ครับ
ไหนที่เปิดทางเข้าได้เราก็เข้าเลยใช่ไหมครับ

คือตอนแรกเราขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุใช่ไหม
เสร็จปุ๊บเราได้รถไปแล้วเนี่ย
เราก็เลยเราก็เลยไปตามเพื่อนให้มาขี่มอไซค์กลับ
แล้วป้ายทะเบียนเราไปเอามาจากไหน
ทะเบียนคันที่ใส่อยู่เราไปเอามาจากรถคันไหน

เห็นรถเขาจอดอยู่เราไปขโมยมา
โอ้โห อะไร มันจะครบสูตรขนาดนั้นน่ะ โอ้โห นี่
เมื่อกี้คุณอาริยาบอกผมว่าโอ้ยอมใจจริงคนนี้
ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติดูอ้าวสุรชัย
เคยโดนดำเนินคดีครอบครองกระท่อมตอนปี หกสอง
ของเวลากลางคืนเดือนมีนาที่ผ่านมาเองอันนั้นน่ะสอนอหัวหมากนี่เพิ่งพ้นโทษมาเองนะได้ประมาณสักเดือนนึงเพราะว่าพ้นโทษมาเมื่อเก้าพฤษภาโอ้โห มารอบนี้อีกอะไรบ้างอะบัตรเอบัตร เครดิตรถเบนซ์ ทะเบียนรถเขาโอ้ยก็โดนแจ้งข้อหาละค่ะลักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืนครับ อืมครับ ครับ
บัตรเครดิตของผู้อื่นก็เอาไปสอบปากคำนะ

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูป้ายทะเบียนด้านหลังรถด้วยนะคุณ

เนี่ยโอ้โหหลายคันจริง ไปเอาของใครเข้ามากันบ้างเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ